ส่งมาตกลงกันว่าเขาจะจ่ายเรียกเรียกเรียกค่าเสียหายไปหนึ่งแสนบาท
คือวัว วัวหนึ่งแสนบาทนี่ยกวัวให้เขาไปเลย
มาตกลงที่ต่อหน้าตำรวจแล้วที่โรงพัก

แล้วก็นัดจ่ายวันพุธหน้าหนึ่งงวดคืองวดแรก

คือสิ้นเดือนเขาไม่เขาเขาไม่ได้กำหนดว่าวันไหนคือคือสิ้นเดือนของเดือนนี้ อีกงวดหนึ่ง
ตั้งแต่หมากัดวัวมาหลายครั้ง เขาก็ยังไม่ไม่ไม่ไม่มาคุย
แล้วก็ยังไม่มาตกลงเจรจาชดใช้ค่าเสียหายแต่อย่างใดเลยหลาย ๆ ครั้งมาแล้ว
คือผมแจ้งความมาเนี่ย ให้ให้กับร้อยเวรอะห้าร้อยเวรละห้าคนละ
จนคนสุดท้ายพี่กิติศักดิ์อะคือแกรับคดีผมสองรอบแล้ว
แต่ก็ยังไม่มีการดำเนินการที่จะควบคุมหมาสุนัขอะไรให้ผมเลย

เดียวกันเลยครับ ผมมีรูปถ่ายมีภาพถ่ายทุกอย่างให้

มีคลิปแม้กระทั่งเวลากัด มีให้ทุกอย่าง
ก็ยังยัง ระยะเวลามันสามเดือนฝ่าแล้วตั้งแต่วันที่สองเมษายนจนถึงวันเนี้ย
ไม่มีการควบคุมดูแลอะไรให้เรา